มีปัญหาเรื่องมีราวอะไรกันบ้างไหมอยู่บ้านด้วยกัน
เรื่องผ้าเช็ดตัวอันดับแรก อันดับแรก
เรื่องเดียวกับน้องเปล่าปาวลี
คุณผู้ชมค่ะใครจะไปคิดว่าไอ้เรื่องผ้าเช็ดตัวเนี่ย
เราใช้ของเราเราก็คิดว่าเออสามีเรามันจะเป็นอะไรก็ใช้ด้วยกันไป

คุณผู้ชมค่ะข่าวลือข่าวใหญ่ข่าวโตว่าคู่นี้จะเลิกลากันเพราะผ้าเช็ดตัว
ถามคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาในชีวิตคู่คุณไหมคุณเล่ามา
คือเรื่องของเรื่องค่ะมันมาจากที่ทั้งคู่ไปออกรายการ
แล้วหนุ่มเอิร์ทเนี่ยนะคุณสามีเนี่ยเขาก็เผยความลับบอกว่า
เรื่องที่สุดจะทนศรีภรรยาคนสวยน้องเป่าเป่าวลีไม่ได้
นั่นก็คือการชอบแย่งผ้าเช็ดตัวกัน
เราต้องเคลียร์กันแล้วนะมันไม่ตลกแล้วเรื่องนี้
งานนี้สาวเปล่ารีบโต้ทันควันว่าพี่อย่าไปฟังเอิร์ทเขามาก
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนมันแซวขำ
เช็ดตัวเปล่ามันก็เยอะอยู่
แต่เวลากลับสุพรรณควานหาผ้าเช็ดตัวของตัวเองหาไม่เจอ

ของสามีเราไม่เป็นไรใช้กันไปเลย
ปรากฏว่าฝ่ายชายบอกว่าไม่ชอบใจ

เออไปฟังน้องเปล่าเล่าหน่อยค่ะว่าบ้านจะแตกจริงไหมเพราะผ้าเช็ดตัวเนี่ยฮะ

แค่แบบว่ายืมผ้าเช็ดตัวมาใช้แค่นั้นอะไรอย่างนี้

หนูมีผ้าเช็ดตัวเยอะหลายผืนแต่แค่แบบว่าเวลาเรากลับสุพรรณอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็แบบ ใช้ร่วมกันมันก็อาจจะได้

ช่างเก่งค่ะแม่ช่างเก่งค่ะแม่